รอบแบ่งกลุ่มเพื่อตัดสินแชมป์กลุ่มกับทางมาเลเซียนะครับ
การซ้อมก็มีทางชันรงพรมศรีแก้วนะครับก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
มันก็น่าจะเป็นเกมที่อึดอัดเหมือนกันทีมไทยต้องเล่นแบบอดทนนะครับ
ในการตั้งเกมบุกส่วนมาเลเซียเนี่ยก็ต้องรับแบบอดทนเหมือนกัน
เพราะว่าผลเสมอเนี่ยก็จะดีกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
คือตอนนี้สถานการณ์เท่ากันคือคนละหกคะแนน
มาเลเซียลูกได้เสียนะครับเป็นรองทีมไทย
ฉะนั้นไทยเล่นเนี่ยแค่เสมอจะเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มทันที
ส่วนมาเลเซียถ้าแพ้ไทยนะครับยิ่งแพ้เยอะก็ส่งผลกับเขาเหมือนกันนะครับ
ฉะนั้นการเล่นแบบมีแต้มเนี่ยน่าจะดีที่สุด
เพราะว่าเมื่อมีหกคะแนนแล้วถ้าบวกอีกหนึ่งแต้มนะครับเสมอกันเป็นเจ็ดคะแนน
เลเซียเข้าที่สองมาเลเซียต้องตัดผลงานในการเจอกับทีมอันดับสุดท้ายออก
ซึ่งต้องมาลุ้นว่าจะเป็นฟิลิปปินส์หรือว่าบังกลาเทศ
ถ้าเป็นทางฝั่งของบังกลาเทศเนี่ยเขาก็จะลุ้นเหนื่อยหน่อย
แต่น้อยถ้าเขามีสี่คะแนนแล้วบวกอยู่สองลูกจากการชนะบังคลาเทศเนี่ย

แต่ถ้าเกิดว่าฟิลิปปินส์เป็นทีมอันดับที่สามเนี่ยนะครับ
โอ้ทางมาเลเซียสบายเลยเพราะบวกฟิลิปปินส์อยู่ถึงสี่ประตูด้วยกันนะครับ
พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องวัดกันอีกทีหนึ่งตอนที่เกมการแข่งขันมันเกิดขึ้นนะครับ
เดี๋ยวสถานการณ์ในการถ่ายแล้วสดเนี่ยเราเล่าให้ฟังแน่นอนนะครับ
ไปฟังสัมภาษณ์ของชายโรงพรมศรีแก้วกันดีกว่าครับ
ก็จริงๆมาเลเซียเป็นทีมที่ดีครับ
เขาก็เก็บตัวกันมานานพอๆกับเราอะไรอย่างนี้ครับ

ผมว่าเขาน่าจะมารับครับ
แล้วก็แบบว่าถ้าเรามีความอดทนมากพอ

แต่ถ้าเราแบบว่าใจร้อนเกินไปอย่างนี้

เราแพ้มาเลเซียไปครั้งเดียวครับ
ในซีเกมที่เวียดนามนะครับ

แต่ว่าเรานำหนึ่งศูนย์แล้วเหลือผู้เล่นสิบคนนะครับ

ทำให้เราแพ้ไปที่เหลือเนี่ยเราก็ชนะได้
นะครับอีกสามครั้งแล้วก็เสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ
โปรแกรมการถ่ายทอดสดนะครับ
เส้นทางแมทสุดท้ายของทีมชาติไทย
จะเข้ารอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียหรือเปล่า
ในฐานะแชมป์กลุ่มหรือว่ารองแชมป์กลุ่ม

ยิงสดจากชมบุรีสเตดียมจังหวัดชมบุรีครับ

ก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย